ช่วงนี้ช่วงของตลอดกินเดี๋ยว จะพาไป กินกันกินอะไรกันก่อนดีมาถึงแล้วถูกต้องค่ะ คราวนี้เอาใจคนที่รักสุขภาพกันหน่อย สำหรับใครที่แบบรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยอยากจะทานอะไรที่มัน healthy ดีต่อสุขภาพ เดี๋ยวพาไปทานเครปสลัดผักโอ้ดีครับ อืม เครปสลัด ผักเหรอฮะ โอ้ เห็นไหมแค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วคุณ ค่ะร้าน ไม่เคยเห็นเลยฮะ ใช่
เครปที่ว่านี่แหละค่ะ ชื่อว่าร้านพันหน้าบายนัตติยา ตั้งอยู่ริมทางสามแยกพนมเขาต่อถนนสาย สี่หนึ่งห้า สุราษฎร์ตะกัวปาอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นร้านเล็กๆนะคะคุณ แต่เต็มไปด้วยคุณภาพคับแน่น
เขาบอกว่าเปิดร้านขายเครปแบบนี้ช่วงแรกก็ขายเครปธรรมดาปกติทั่วไป
อย่างที่คุณชนะบอกหมูยองพริกเผาบ้างแฮมบ้าง
ทูน่าบ้างใช่ไหมมีทั้งแบบคาวแบบหวาน
แบบหวานก็จะเป็นกล้วยช็อกโกแลตอะไรแบบที่เด็กชอบทาน
แต่ว่าปีที่แล้วเกิดความคิดอยากจะทำเครป
สำหรับกลุ่มคนที่รักสุขภาพขึ้นมา
แล้วก็ช่วงเย็นบางคนเขาบอกว่า
เขาจะทานแบบเบาไม่ทานหนักเกินไป
ก็เลยทำเครปที่เป็นไส้สลัดผักหรือว่าสลัดไข่ขึ้นมา
ปรากฏว่าผลตอบรับนี่โอ้โหดีเกินคาดค่ะคุณ
ลูกค้าถูกอกถูกใจมากเพราะว่าใช้ผักสดผักสลัด
แบบสดใหม่ทุกวันแล้วก็ปลอดสารพิษด้วย

อกจากนี้นะคะลูกค้ายังสามารถเลือกแป้งได้ตามใจชอบ
แป้งเขาจะมีให้เลือกสี่ชนิด
ก็คือแป้งวานิลาแบบที่เราทานกันทั่วไป
แป้งชาโคสีดำแป้งโกโก้เป็นช็อกโกแลตหน่อย

ส่วนเมนูสลัดก็มีทั้งแบบเป็นสลัดผัก
สลัดผลไม้สลัดไข่สลัดทูน่าก็มี

แล้วก็แบบอื่นก็ลูกค้าก็สามารถสั่งได้ตามที่ต้องการ

สลัดเนี่ยเครปสลัดแบบนี้ราคาไม่แพงด้วย
เริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทเท่านั้นเอง

ธรรมดานะคุณเคลปธรรมดาทั่วไปก็ สามสิบสามสิบห้า บาทแบบนี้แหละ
แต่ว่ามีสลัดมีไข่มีทูน่าแล้วแต่เลยมีผักด้วย
ก็คือทานเครปแล้วก็ได้ประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย
ทานผักไปด้วยบางคนบอกว่ากินเครปมันก็อ้วนสิ

ก็ทานอะไรเบาใช่ไหม

เป็นพันเลยแหละอยากจะทานอะไรก็เลือกทานกันไป

ได้ถ้าคุณกินหมด สั่งมา ถ้าขนาดนั้นก็

อาจจะไม่ใช่เรื่องสุขภาพแล้วมั้งค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ผมรักสุขภาพขึ้นเยอะ
ทานอะไรเบาช่วงเย็นผมสั่งแต่เกาเหลามาทาน

แต่ทานกับข้าวเปล่าสักสองสามถ้วย
มันเกินตรงข้าวเปล่าหลายถ้วย
ก็ยังดีที่คิดว่าจะทานอะไรที่มันแบบมีประโยชน์บ้าง ยังดีใช่ไหม

เกาเหลาของคุณนี่มีผักไหมหรือมีเนื้ออย่างเดียว
เกาเหลาเพียบเลยอันนั้นเรียกว่าลวกจิ้ม